ลงใต้ไปที่พัทธลุงครับคนร้ายเนี่ยขโมยมาขโมยตัดผลปาล์มของเขา
ชาวบ้านบอกว่าหลายบ้านโดนเหมือนกันเลยคราวนี้

จนเจอครับเจอสองคนกำลังตัดอยู่เลย
พอจับได้เท่านั้นแหละครับความจำเป็นในชีวิตเพียบเลยฮะ ไม่มีเงินซื้อนม เราเคยโดนจับไหม ไม่เคยโดนจับในข้อหาอะไรเลย ยาเสพติดก็ไม่มี แล้วเมียทำอะไร ไม่ ไม่มี
ดูลูกแต่กรีดยางแต่ว่ายางนิดเดียวยางสองไร่ได้วันไม่ถึงห้าสิบบาท
ก็ได้เงินเดือนหกร้อยบ้างเบี้ยใจรัฐ

เงินประชารัฐได้เดือนละหกร้อยแล้วเลี้ยงครอบครัวได้ยังไง
มีลูกตั้งสามคน ก็กินไปกินปากกินนั้น
แล้วไม่ได้คิดจะทำงานอื่น
คิดจะทำอยู่แต่ว่าไม่มีทุน
ไม่มีทุนก็เลยมาขโมยเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวฟังต่อว่าจริงจำเป็นแบบนี้หรือเปล่า
นะฮะลูกเล็กสามคนฝนตกเมียกรีดยางไม่ได้
ครอบครัวยากจนได้เงินประชารัฐเดือนละหก

นี่จะบอกว่าทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณเนี่ย
คือทุนความซื่อสัตว์เอามีให้ได้ก่อน ที่สำคัญ

อวัยวะคุณร่างกายคุณครบ๓๒
น่าจะมีแรงไปทำงานได้อีกเยอะนะผมว่า
นี่แสดงว่าน้องสองคนเชื่อใช่ไหม
ว่าไม่มีทุนในชีวิต ติดยา อ๋อ นั่นแหละฮะคุณผู้ชม เออตำรวจสภ.
เขาชัยสนพัทธลุงนะครับไปสอบสวนนะฮะสอบไปสอบมาปรากฏว่า
ทั้งคู่บอกติดยาครับคนหนึ่งติดยาบ้าต้องเสพวันละสองสาม
เม็ดอีกคนติดน้ำท่อมน้ำกระท่อมอะครับต้องซื้อใบกระท่อม
ยาแก้ไอวันละร้อยร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมาต้มดื่มวันละ
หม้อพอไม่มีเงินจะไปซื้อยาเสพติดก็ไปตัดปามเขาสิ
นะฮะผู้ต้องหาเนี่ยคือนายสุชาติหนูหมาดอายุสามสิบปีครับ
และนายสานันเสนบัตรอายุสามสิบเอ็ดปีทั้งคู่อยู่กงหลาพัทธลุงนะ
แต่มาขโมยตัดปามเขาที่เขาชัยสนขโมยกันข้ามอำเภอว่างั้นเถอะ
คือขี่รถจักรยายนพ่วงข้างนะครับตะเวนนะฮะ
มาตัดปาล์มในสวนของชาวบ้านถึงเขาชัยสนเนื่องจากผลปาล์มที่ตำบล ชะรัดบ้านเขาเนี่ยนะฮะ
ปาล์มมันอ่อนแต่ว่าปาล์มที่เขาชัยสนในสวน สุกพร้อมขโมยเขาบอกแบบนั้นนะครับ
ขณะที่นายเดชอนันต์สิงห์ปลอดอายุ สี่สิบหก ปี เจ้าของสวนปาล์มผู้เสียหายเล่าบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ
ถูกขโมยตัดปลามาประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วก็เลยวางแผนกันพวกเราต้องช่วยกันดูนะนะฮะ
ต้องช่วยกัน ปรากฏว่าเจอตัวครับกำลังตัดปาล์มเลยจึงแจ้งตำรวจให้เข้าจับกลุ่มได้
พร้อมของกลางนะครับเป็นอุปกรณ์แทงปาล์มแล้วก็มีผลปาล์มน้ำมันบรรทุกอยู่บนรถ
จักรยายนพ่วงข้างของเขาเนี่ยนะกว่าร้อยกิโลกรัมน่ะโอ้โห
เอาเป็นร้อยโลนะเจ้าหน้าที่จึงดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ
ข้อหารักทรัพย์ของผู้มีอาชีพกสิกรรมโดยใช้ยานพานะแล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดทุกข์ของท่าน
ทั้งสองท่านเนี่ยนะ อยู่ที่อันหลังยาเสพติด
ไม่ใช่เรื่องทำมาหากินหรอกครับ ค่ะทำตัวเองทั้งนั้นนะ